คุณผู้ชมหลายคนคงจะคุ้นเคยชื่อมะม่วงที่ชื่อว่ามะม่วงแก้วขมิ้น
ที่มีขายอย่างแพร่หลายในเมืองไทย
ง่ายคุณผู้ชมครับมะม่วงที่อยู่ตามรถเข็นต่างที่เราซื้อกินเนี่ย
เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นที่ส่วนใหญ่นั้นมีการนำเข้ามาจากเพื่อนบ้าน
คือกัมพูชาไม่ได้ปลูกในประเทศไทยนะครับ
เรานำเข้าหนึ่งวันเนี่ยประมาณสองร้อยตันนะครับ
นักวิชาการมองว่าเราเองชาวสวนคนไทย
ไม่ควรจะไปปลูกแข่งกับกัมพูชาเพราะดินเขาดีกว่าเมืองไทย
แต่ว่าเราควรนำมะม่วงแก้วขมิ้นนั้นมาแปรรูป
แล้วก็ส่งออกไปขายยังตลาดโลกนะครับ
ติดตามเรื่องนี้กับรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
มะม่วงแก้วขมิ้นผลโตลูกดกนิยมปลูกกันมากในเขตจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา
เพราะผลผลิตเหล่านี้กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก
โดยเฉพาะตลาดในประเทศไทย
สวนเชียงวารีปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นกว่า เจ็ดพัน ต้นบนพื้นที่ สองร้อยสี่สิบ ไร่
เก็บผลผลิตได้ สิบห้า ตันต่อวัน
ก่อนจะส่งออกไปยังต่างประเทศ
โดยมีตลาดหลักอันดับหนึ่งคือประเทศไทย
รองลงมาคือเวียดนามและจีนตามลำดับ
จริงๆแล้วมะม่วงตัวนี้คือ เขาก็ใช้ทุกวัน
ผมคิดว่ามันบางคนก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ไงครับ
แต่ต่อไปถ้าคนที่เขารู้จักแล้วปริมาณมันการต้องการของคนนี้
อาจจะเยอะขึ้นนะครับ
จุดเด่นของมะม่วงแก้วขมิ้นคือ เนื้อเยอะ รสมันอมเปรี้ยวหวาน

ผิวสวยเปลือกหนาทำให้ขนส่งได้ง่าย

โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นำเข้าวันละ ยี่สิบ ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันละ สี่สิบ ตัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันละ ห้าสิบ ตัน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันตกเฉลี่ยวันละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัน
ด้วยความที่มะม่วงแก้วขมิ้นให้ปริมาณผลผลิตมาก

เฉลี่ยตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ควรจะนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า
นำเข้าจากกัมพูชาชนิดนี้
ถ้าเราใช้ ยุทธศาสตร์ของความเป็นอาเซียนเนี่ย

แล้วใช้เราเป็นฐานในการส่งออกผลิตภัณฑ์
น้ำมะม่วงส่งไปตลาดโลก

เป็นมะม่วงซึ่งรสชาติผมว่า ใช้ได้เลย

เพราะนั้นน่าจะเป็นร่วมมือกันทำ
ใช้วัตถุดิบที่นี่แล้วไปแปรรูปที่ประเทศไทย
อันที่หนึ่งอันที่สองเพราะว่ามะม่วงพันธุ์นี้
เป็นมะม่วงที่ผมคิดว่าทนแล้ง
อาจจะนำไปปลูกที่บ้านเรา

คำถามก็คือว่าถ้าประเทศอาเซียนประเทศไทย

กัมพูชาก็ปลูกเนี่ยจะมีผลกระทบต่อ

ซึ่งชาวสวน ก็บอกว่าไม่กลัวเลย

แม้ว่าไทยจะนำเข้ามะม่วงแก้วขมิ้น
มูลค่าประมาณ สาม ล้านบาทต่อวัน

เพราะเมื่อผู้ค้ามาส่งมะม่วงที่ตลาดไทย
ก็จะนำผลไม้ไทยกลับไปขายที่กัมพูชา
มีมูลค่ามากกว่ามะม่วงแก้วขมิ้นถึงสองเท่าตัว
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากจากกัมพูชาจากคุณอัญสรีนะครับ